คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะโอ้โห
ไม่รู้มือดีที่ไหนมาลักลอบตัดกล้องวงจรปิด

มือไม่ดีก็ได้มือไม่ดีมาลักลอบนะ
ตัดกล้องวงจรปิดทั้งหมดทั้งเทศบาลเลย

ตอนนี้ทางเทศบาลเขาจับภาพได้นะ
เพราะว่ามือไม่ดีคนนี้ยังไม่ทันตัดกล้องนี้

ว่าคุณเป็นผู้ต้องสงสัย
เออเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพของชายต้องสงสัยคนนี้

เดินไปเดินมาเหมือนดูลาดลาวก่อนจะลงมือก่อเหตุ
ตัดสายสัญญาณกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองท่าช้างนะครับ
ทำให้กล้องวงจรปิดได้รับความเสียหายไปเป็นสิบตัวแล้วคุณ
นี่ก็มีภาพอื่นสามารถจับภาพได้เหมือนกันนะฮะ
นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างนะฮะนายกเฉลิมพลศักดิ์คำเนี่ย
พานักข่าวของเราไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่รับความเสียหาย
นายกบอกโอ้โหน้องเอ้ยแถวนี้หมดเลย
หมดกันเลยริมถนนตำบลท่าช้างที่อำเภอเมืองเนี่ยนะฮะ

คนร้ายก่อเหตุตัดสายสัญญาณจนได้รับความเสียหาย
เฉพาะบริเวณนี้นะคุณมีกล้องเสียหายไปแปดตัว
แล้วก็พบสายสัญญาณที่มีร่องรอย
เหมือนถูกเฉือนถูกตัดนะฮะทั้งสายสัญญาณและสายไฟฟ้า
ที่ใช้กับแผงวงจรในตู้ควบคุมนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะ
ปรากฏว่ากล้องบางตัวจับภาพชายต้องสงสัยตามคลิปได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ
จากนั้นนะคุณนะ นำภาพชายต้องสงสัยคนนี้ ค่ะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองจันทบุรี
เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามตัวมาดำเนินคดี
สาเหตุอยากจะรู้ไง อยากรู้เหมือนกันค่ะ
โอ้โหมาตัดสัญญาณกล้องวงจรปิดทั่วเทศบาลเลยทำไปทำไมฮะ
จากการตรวจสอบพบตู้ควบคุมเสียหายสองตู้
กล้องวงจรปิดสำรวจตรวจสอบทั้งเทศบาลแล้วเสียหาย สิบสี่ ตัว
มูลค่าความเสียหาย หนึ่งแสนบาท
แล้วก็เตรียมจัดซื้ออุปกรณ์มาติดตั้งใหม่แล้ว

เนื่องจากระบบมันเสียหายจากไฟฟ้านะฮะ
ส่วนคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุนั้นนะฮะ
ก็จากการดูกล้องที่มันจับภาพได้

ท่านนายกเทศฝากเตือนประชาชนบอกโอ้ตอนนี้นะพี่น้องประชาชนครับ
พื้นที่ของเรานะไม่มีกล้องวงจรปิดดังนั้น
พี่น้องนะต้องดูแลทรัพย์สินมีค่าของท่านเองไปก่อน
กว่าทางเทศบาลจะสามารถซ่อมแซมจนกล้องวงจรปิดทุกตัว
กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ

แต่มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้แบบนี้เนี่ยตามได้แน่